เรื่องของความสำเร็จในครั้งนี้ก็แน่นอนว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายนะครับ
ปฏิบัติงานกันอย่างเข้มแข็งโดยเฉพาะหน่วยซิลนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พูดถึงกันก็คือเรื่องของความน่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น
หลังจากที่พระครูบาบุญชุ่มเดินทางไปทำพิธีที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ไปสองครั้งแรกก็เจอที่จุดเนินนมสาว
ใช่ไปตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าจากฝนตกตกในฝนหยุด
แล้วก็บอกว่าเนี่ยทั้งสิบสามคนปลอดภัยดีอีก สองสาม วันจะเจอก็เจอจริง
สูบนงสูบน้ำก็ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกกันทางไหนดี
ไปอีกครั้งหนึ่งอีกไม่กี่วัน
โอ้โหภารกิจในการพาออกมาราบรื่น
ใช่ครั้งที่สามที่ไปก็มีครอบครัวของทีมหมูป่าไปด้วย

ใช่แต่ว่าตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็บอกว่า
พระครูบาบุญชุ่มท่านก็ไปที่ต่างประเทศนะครับ
มีกิจนิมนต์นะครับมีผู้ที่นิมนต์ไปนะครับ
หนึ่งในพระสงฆ์ที่เป็นขวัญกำลังใจและเป็นที่ยึดเหนี่ยว
ให้กับครอบครัวของหมูป่าทั้งสิบสามคน
รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมาตลอด
หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เขาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
ก็คือพระครูบาบุญชุ่มแห่งวัดพระธาตุดอนเรือง

ซึ่งหลังจากที่ท่านได้กลับไปทำพิธีสวดมนต์แผ่เมตตา
ที่หน้าถ้ำหลวงถึงสามรอบเพื่อช่วยเหลือสิบสามชีวิต
ครั้งที่สามเมื่อสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
พระครูบาบุญชุ่มก็ได้มอบจีวรให้กับบรรดาญาติของหมูป่าที่ติดถ้ำ
ที่มาร่วมในพิธีพร้อมกับระบุว่า
เอาไว้ให้เด็กที่รอดชีวิตไว้บวชเนร
เพื่อทำการขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำหลวง
พร้อมกับยืนยันว่าเห็นตามนิมิตร
ทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำยังมีชีวิตอยู่
ล่าสุดนะครับ มีรายงานว่า
เมื่อวันจันทร์ที่เก้ากรกฎาคม
พระครูบาบุญชุ่มได้เดินทางเข้ากรุงเทพ
มาปฏิบัติศาสนกิจตามที่มีญาติโยมนิมนต์
พร้อมกันนี้ยังได้พาญาติโยมสวดมนต์ส่งพลังจิต
เพื่อช่วยปฏิบัติการนำทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัย
ส่วนวันนี้มีญาติโยมได้เห็นพระครูบาบุญชุ่ม

เดินทางไปที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิขา
เป็นเดินทางขาออกไปต่างประเทศนะครับ
ก็มีผู้ที่เข้าไปกราบไหว้ขอพร

ที่โพสต์ภาพพระครูบาบุญชุ่ม
พร้อมกับมีข้อความเป็นภาษาไทยใหญ่นะฮะ
แล้วก็มีคำว่าสิงคโปร์อยู่ด้วยนะครับ

ท่านพระครูบาพ่อบุญชุ่มมาโปรดเมตตาญาติโยม
สิงคโปร์ก็แสดงว่าท่านมีกิจนิมนต์ไปสิงคโปร์
ความสำเร็จในการนำทีมหมูป่าออกจากถ้ำครบทั้ง สิบสาม คนในวันนี้นะครับ

เราไม่รู้ว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์หรือวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ตาม

ได้ออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว